เมื่อวานนี้นะฮะที่คนร้ายเนี่ยมาขโมยข้าวโพดท่านไปกว่าร้อยฝัก

อ่านะฮะผู้สื่อข่าวเดินทางไปเยี่ยมยายเห้ง
วิสุวรรณอายุหกสิบหกปีนะครับอยู่ที่หมู่เก้าบ้านโคกพลา
ตะบนโคกหล่ออำเภอเมืองตรังครับหลังจากถูกขโมยข้าวโพด
ไร่ไปกว่าหนึ่งร้อยฝัก พบว่าตอนนี้คนมาซื้อข้าวโพดมากขึ้น
ต่างถ่ายถามว่ายายยังไงล่ะถูกขโมยเป็นยังไงฮะ
ถามถ่ายถามถ่ายรู้เหตุการณ์ก็อุดหนุนกลับบ้านกันไป
เฮ่งท่านมีสีหน้าท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสครับบอกว่าหลังจากเป็นข่าวนะลูกเอ้ย
มีคนมาอุดหนุนเยอะเลยลูกค้ามาถามว่านะฮะ
จะเห็นจากข่าวแล้วเป็นยังไงบางคนก็มาช่วยซื้อ
บางคนก็มาถามเฉยเฉยยายเชื่อว่าคนที่มาขโมยเนี่ย
เป็นคนในพื้นที่นี่แหละเพราะว่าคนที่อื่นเขาไม่มาเอาหรอกนะครับ
แต่ท่านดีใจนะครับที่มีคนมาช่วยทำข่าวให้
ทำให้สบายใจมากขึ้นนะครับหัวขโมยจะไม่จะได้ไม่กล้ามาขโมยอีก
ยายก็แม่ก็อย่าไว้วางใจมากนะฮะเพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือ
คิดว่าการที่เราใจดีกับใครอาจจะไม่ได้รับความเกรงใจกลับมา
หลังจากนี้ก็ไม่กลัวแล้วว่าจะมีใครมาขโมยอีกเพราะขณะนี้ข้าวโพดเหลือไอ้อ๋อ
เหลืออีกสองร่องนะครับ ก็จะหมดแล้วปกตินะครับ
ว่าจะปลูกอะไรก็มีคนมาขโมยอยู่ตลอดแต่ก็จับไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
ใครเป็นหัวขโมยนะครับหรือแม่ท่านบอกว่าถึงรู้ว่าจะเป็นใครนะ
ก็ตำรวจก็จับให้ไม่ได้เออเอาอย่างนั้นสิฮะ
ยายบอกว่าก็ไม่เอาเรื่องอยู่แล้วล่ะเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหากับใครนะครับ
คนก็ทำมาหากินนะฮะคนแก่ด้วยอย่าไปเอาของท่านเลยนะครับ ครับ